เรามาดูเรื่องของการเข้ารับโอวาสนะครับ
นักกีฬาไทยเนี่ยเข้าพบนายกรัฐมนตรีก็แน่นอนครับ

ในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ก็นำทัพนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับ
เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นะครับก็รับโอวาสก่อนไปแข่งขันมหากรรมกีฬาคือซีเกม

นายกเขาก็บอกว่าขอให้นักกีฬาไทยทุกคนประสบความสำเร็จ
ก็ทุกคนต้องสร้างแรงบันดาลใจนะคะ
ว่าการไปแข่งขันกีฬาในต่างแดนเหมือนกับแบกประเทศไปด้วย
แล้วก็ฝากนักกีฬาบอกว่าให้ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะ
การใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นายกเขาก็ยกตัวอย่าง
เช่นมีการโหลดรูปภาพสวยใส่โทรศัพท์มือถือ
ไม่ว่าจะเป็นพิธีพระบรมราชาพิเศษ
สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามอาหารไทย
แล้วก็พอไปถึงพอไปรู้จักไปพบเจอนักกีฬาต่างชาติ

เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ไทยไปในตัวด้วย
แล้วก็ทิ้งท้ายถึงนักกีฬาทุกคนลองฟังเสียงนายกกันค่ะ แข่งกีฬาทุกประเภท ตัวท่านของเองตอนแข่งกีฬา
ไม่มีใครไปอยู่ด้วย ใครจะให้กำลังใจมา มันก็ไปด้วยไม่ได้ นั้นขณะที่ท่านกำลังแข่งขันนั่นคือตัวท่าน อันที่สองคือประเทศไทยอยู่กับท่าน คิดแค่นี้สองเรื่องนั้นก็พอแล้ว นะไม่ต้องมาคิดถึงผมไม่ต้องมาคิดถึงโค้ช
เพราะนั่นคือการแสดงออกซึ่งท่านจะต้องเอาชัยชนะจากเขา เพราะฉะนั้นใครที่เคยได้ชัยชนะมาก็ต้องพยายามรักษาชัยชนะนั้นให้ได้

ใช่จริงอย่างที่นายกบอกก็ไม่ต้องคิดถึงใครทั้งนั้นนะครับคิดถึง
คิดถึงตัวเองไว้ว่าซ้อมมาเนี่ยแรมปี
เพื่อการแข่งขันบางประเภทอย่างวิ่งเป็นเศษเสี้ยวินาที

สถิติถ้าออกมาเท่าที่ซ้อมแล้วมันดีกว่าสถิติเดิม

ติดตามเชียร์นักกีฬาไทยกันด้วยนะคะในการแข่งขันซีเกม
สามารถติดตามผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็ได้
มีทีมข่าวไปเกาะติดที่ฟิลิปปินส์เลย
จะมาอัปเดตข่าวสารอัปเดตผลการแข่งขัน
แล้วก็ความเคลื่อนไหวโดยรอบอย่างแน่นอน